บรรยากาศทางภาคใต้ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเยียวยา

เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังการเก็บกวาดอย่างต่อเนื่องเลย
แล้วก็เตรียมฟื้นฟูแนวชายหาดด้วยนะคะคุณสมศักดิ์
ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่แล้วไปติดตามสถานการณ์กันหน่อยค่ะเชิญค่ะคุณสมศักดิ์ ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณชายหาดอ่าวประจวบนะครับซึ่งขณะนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าสภาพนั้นได้รับความเสียหายนะครับเนื่องจากว่าช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
มีคลื่นลมแรงนะครับทำให้พัดเอาทรายนั้นขึ้นมาบนถนนเป็นจำนวนมาก
จนทางเทศบาลนั้นนะครับต้องนำรถมาปรับเกลี่ยให้ถนนกลับเข้าสู่สภาพสมบูรณ์นะครับ
แล้วก็ด้านขวามือของผมนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีคลื่นนั้นค่อนข้างแรงแล้วก็สูงพอสมควรนะครับ
ซึ่งขณะนี้น้ำในทะเลนั้นก็มีสีดำขุ่นนะครับแล้วก็มีต้นสนนั้นได้รับความเสียหายจำนวนมาก
เนื่องจากว่าถูกน้ำกัดซะ แล้วก็บริเวณด้านบนนะครับ
มีการรับผิดชอบงานโดยเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางพี่หัวหน้างานว่าเขาจะมีวิธีการทำงานอย่างไรบ้าง
แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมารวมถึงเมื่อเช้าเนี่ยคลื่นลมแรงขนาดไหนครับ
ครับเนื่องเนื่องจากว่าตั้งแต่เมื่อเมื่อคืนนะครับ คลื่นเนี่ยได้ซัดทั้งหินทั้งทรายนะครับ
ขึ้นมาบนถนนเนี่ยเป็นจำนวนมากทำให้รถเนี่ยสัญจรลำบากนะครับ
เทศบาลก็โดยท่านสุธิพรเที่ยงธรรมนะครับ
ประหลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกนะครับ
ได้สั่งให้ผมเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้างานประกันนะครับ
นำทั้งงานป้องกันสาธารณสุขกองช่างนะครับ
มาช่วยกันระดมให้การช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ
เก็บกวาดพร้อมทั้งนำรถ เจ ซี บี แล้วก็รถไถนะครับ
มามาเป็นเครื่องมือหนักเนี่ยมาช่วยนะครับ
แล้วก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ทางอำเภอกับทางจังหวัดเนี่ย
นะครับจะระดมสภากำลังทั้งทั้งจังหวัดนะครับ
มาช่วยเก็บฝาดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้กลับคืนสู่สภาวะปกติ
ให้เร็วที่สุดครับ ครับแล้วเมื่อคืนคลื่นมันแรงขนาดไหนพี่
ก็แรงมากครับขนาดก้อนหินนะครับยังพัดขึ้นมาได้เลยนะครับ
ก้อนหินขนาดหลายกิโลนะครับแท่งปูนเนี่ยยังเอาขึ้นมาได้เลยครับ
ต้นสนก็ล้มหลายต้นนะครับทาง ป่าไม้นะครับทาง อุทยาน
ก็ได้มาซ่อมแซมนะครับมามายกขึ้นแล้วบางส่วนที่ที่ลอยเลยเนี่ย
ก็ได้ อ่านำออกไป ทิ้งที่อื่นนะครับส่วนที่ยังยังพอที่จะ อ่า
รอดเนี่ยนะครับก็ได้นำไม้มาค้ำนะครับเพื่อให้เขาได้เติบโตต่อไปครับ
อันนี้มันถือว่าหนักที่สุดในรอบกี่ปีพี่ เอ่อหนักที่สุดในรอบ สักสามสิบปีได้
สามสิบสี่สิบปีได้แล้วครับ ครับ และนี่นะครับก็เป็นสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นบริเวณอ่าว
ประจวบนะครับซึ่งคุณผู้ชมเห็นแล้วก็ คงอดที่จะตั้งคำถามไม่ได้ว่า
เมื่อคืนนี้คลื่นต้องสูงอย่างมากเป็นแน่นอนนะครับ คือพี่เขาบอกว่า
คลื่นสูงประมาณสามถึงสี่เมตรเลยนะครับทำให้ชาวบ้านในบริเวณดังกล่าวนี้นะครับ
ต้องพากันเตรียมรับมือแล้วก็เตรียมตัวกับคลื่นลมที่อาจจะมีอีกครั้งครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอ่าวประจวบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ

แต่ละคนที่ทุ่มเทกันนะคะเพื่อที่จะรายงานสถานการณ์
คุณผู้ชมได้ติดตามกันแบบนาทีต่อนาที

สถานการณ์คลี่คลายแล้วแต่ทีมข่าวก็ยังคงประจำการอยู่
แล้วก็รายงานตอนนี้จะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือ